อีกหนึ่งเรื่องแปลกที่จะพาไปดูอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
หมู่บ้านแห่งหนึ่งปกติหน้าหมู่บ้านเขาจะมีอะไร
สารพระภูมิ แต่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งเป็นศาลพญามัจจุราช เอ้ย

จริงตั้งสารพญามัจจุราชเอาไว้แบบนี้เลย

เป็นรูปปั้นเลยชี้เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
คือชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าที่ตั้งแบบนี้
เพราะว่าจะทำให้รอดพ้นจากภัยจากโจรผู้ร้าย

เขาเชื่อกันมาเป็นยี่สิบปีแล้วคุณ
โอ้ก็น่าจะได้อยู่นะน้องใบตอง

ตอนกลางคืนเห็นตาแดงวิ่งแล้วจ้า
นี่คือรูปปั้นพญามจุราชสีแดงขนาดเท่ากับคนจริงเลยเนาะ
แล้วอยู่ในท่านั่งประทับบนบันลังหัวกระโหลกแบบนี้
มือขวาชี้นิ้วใบหน้าดุดันหน้าเกรงขาม

เห็นไหมถมึงทึงเลยตาแดงก่ำเลยนะฮะ
ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าหมู่บ้านพฤกษาสามคลองสี่ตำบลบางครูรัฐ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ทางด้านนายพรเจริญ
นายพรเจริญเป็นคนดูแลสารพญามจุราช
คุณพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีพื้นที่ตั้งศาลเนี่ยเป็นของกรมชลประธาน
อยู่ติดหน้าทางเข้าหมู่บ้านพอดี
ทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยนำรูปปั้นพญามจุราชมาบูชาเอาไว้ตรงนี้แทน

จนกลายเป็นที่เคารพสัทธาของคนในหมู่บ้าน
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ในช่วงแรกที่นำรูปปั้นมาบูชาไว้ก็เอาจริงนะ

โดยเฉพาะอย่างที่คุณชนะบอกอะตอนกลางคืนอะ
คือกลางคืนเนี่ยจะน่ากลัวเพราะดูดุดันแล้วเหมือนมีชีวิต
เพราะว่าตาเป็นประกายสีแดง
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าอยู่ไปก็เริ่มคุ้นเริ่มชิน
ตัวของคุณพี่เขาเองเนี่ยนะเขาเคยไหว้ขอโชคขอลาบด้วยนะ
และปรากฏว่าเขาเคยถูกรางวัลมาแล้ว

เฮ้ยสามงวดแล้วเหรอ ใช่ตัวเขาเองก็เลยยิ่งมีความนับถือศรัทธา

แล้วจริงเขาบอกตั้งแต่มีรูปปั้นพญามจุราชอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่เคยเกิดเหตุร้ายไม่มีคนร้ายเข้ามางัดแงะในหมู่บ้านนี้เลยเป็นเวลายี่สิบ

ที่ป้องกันโจรป้องกันอันตรายสำหรับคนในหมู่บ้าน
ที่ควบคุมเสียงอยู่ในห้องคอนโทนของเราเลย

ไม่ใช่เขาไม่ได้ตาแดงแบบนี้เขาตา

เห็นบอกว่าเมื่อคืนไปซอยเจ็ดไปกินลงกินลาบมาอีกแล้ว
ไม่ได้ซอยเจ็ดอย่างเดียวนะซอยจุด้วย เอาแต่ถ้า